เอามาดูเรื่องของคุณโก้ธีรศักดิ์ที่เขาบอกว่าโอ้โหคนแถวนั้นเดือดร้อนเหลือเกิน
กับตัวตึงวังทองหลางครับ
ก่อนหน้านี้มีปลาปัสสาวะ ใช่
รอบนี้มาเป็นค้อน โอ้โห

กระหน่ำกระหน่ำทุบอยู่แบบนี้คุณผู้ชมฮะ จะทุบให้แตกซะให้ได้โอ๊ย
ไม่ไหวแล้วย่าต้องดูแลนะ

ครับ นะครับไม่ใช่ว่าฉันไม่ได้ทำคนนี้ทำ
ญาติเดือดร้อนนะโอ้ดูสิดูสิ
ถ้าเป็นรถเราอะโอ้ยอ้อมไปทุบอีกฝั่งเลยอะ
แล้วอย่างนี้มันจะหนักขึ้นเรื่อยไหม
จากปลาถุงอึถุงฉี่แล้วคือไม่ใช่แค่บ้านพี่โก้อย่างเดียวที่เดือดร้อน
ตอนนั้นก็คือมีร้านเสริมสวยจนลูกค้าไม่เข้ามาแล้วเหม็น
แล้ววันดีคืนดีเกิดเอามาทำร้ายคนอื่นโอ้โห

แล้วคนถ่ายคลิปคุณผู้ชมโดนขู่มาด้วยนะ
โดนผู้หญิงคนนี้ขู่ว่ามึงนั่นแหละโดนด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงวันพุธที่ผ่านมาสิบพฤษภาคมครับ
ที่หมู่บ้านใน ถนนรามคำแหงสามสิบเก้าซอยยี่สิบเจ็ด
เนี่ยไอ้รถที่โดนทุบไปคุณผู้ชมเป็นรูเลย
มีอีกคลิปหนึ่งผู้หญิงที่ก่อเหตุเนี่ยอยู่ในบ้านนะคุณผู้ชม
นี่คลิปนี้อยู่ในบ้านแล้วชะโงกหน้าออกมา มองผ่านหน้าต่างออกมา
แล้วถ้าซูมเข้าไปใกล้ในมือเธอถือถุงอะไรสักอย่าง
นั่นน่ะ โอ้ยสีเหลือง

ไม่เก๊กหวยก็เบียร์ไม่เบียร์ก็ปัสสาวะ
มีสามอย่างนี้คุณผู้ชมคิดว่าเป็นอะไรล่ะ
จากนั้นเธอปลาถุงนี้มาใส่คนถ่ายคลิปครับ
แล้วก็ตะโกนด่าด้วยนี่ปลามาแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแปดพฤษภาคมตอนห้าโมงเย็น

ติดแฮชแท็กไปถึงสอนอวังทองหลางเลยนี่

โอ้โหเพื่อนบ้านมหาภัยด้วยครับ
แล้วก็ปลว่า ต้องทำขนาดไหนถึงจะรวบได้เลยคะโอ้โ ฮ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับคุณโก้ธีรศักดิ์
ก็มาเปิดเผยถึงพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้ครับ

พี่โก้บอกอย่างที่เคยเป็นข่าวไปนักข่าว
ตัวเขาแล้วก็คนที่อยู่แถวนั้นรวมเจ็ดหลัง
โดนเพื่อนบ้านผู้หญิงคนนี้ก่อกวน
มีปลาอะไรถุงฉี่ถุงอึตกใส่หลังคาบ้าน
มีสาดน้ำกรดใส่ด้วยนะแล้วก็คว่างปลานู่นนี่เข้ามาในบ้าน
แล้วเพื่อนบ้านคนนี้ ก็กล่าวหาว่า
คุณโก้ไปทำของใส่เธอ แต่ไม่เป็นความจริง อืม
ที่ผ่านมาไปแจ้งความที่โรงพักไว้แล้ว

สิ่งที่ได้รับคำตอบมาก็คือ
เป็นการกระทำผิดละหุโทษครับ
เป็นโทษสถานเบาซึ่งต่างกรรมต่างวาระ
ทำผิดกี่ครั้งก็แค่ปรับเท่านั้นเอง

มันไม่ใช่แล้วล่ะคือถ้าคุณตำรวจจะพูดแบบนั้น
จะพูดแบบนี้คุณตำรวจต้องคิดวิธีแล้วหาวิธีที่จะทำยังไง

พี่โก้บอกว่าตัวเขากับคนคนที่เป็นเพื่อนบ้านแถวนั้นน่ะ

เป็นฝั่งเราเองเหรอที่ต้องมาย้ายออกย้ายหนี

ถามคุณผู้ชมว่าไม่ต้องถามคุณผู้ชมถามน้ำแข็งก็ได้ใกล้หน่อย

น้ำแข็งไม่ได้ไม่ได้มีกำลังทรัพย์ที่จะย้ายย้ายย้ายได้นะ
แต่รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเลยถ้าแบบนี้
ฟังพี่โก้เล่าหน่อยฮะ
ตอนแรกเขาคิดว่ามีคนทะเลาะกัน

เอานี่ตัวตึงประจำวังทองหลางนี่

แล้วก็พูดตามสะบดตามคลิปนั่นแหละ

โก้คิดว่านะทำไป ก็ไม่เห็นใครทำอะไรได้เลย

ก็สวนไปสักทีนึงเขาจอดแล้ว

ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วคุณผู้ชมพี่โก้เขาบอกนะ
อยากให้คนที่เกี่ยวข้องมาดูแลหน่อยก็ใครล่ะ
ตำรวจในพื้นที่เนี่ย หรือไม่ก็ถ้า ญาติ ญาติหรือ ครอบครัวเออหรือพมก็ได้นะ คือน่าจะเป็นผู้ป่วยแหละ พัฒนา สังคมก็ได้นะ เอ้ยพัฒนาสังคมก็ได้ นี่คือความไม่มั่นคงของมนุษย์นะครับพมมาได้นะ เออดูข่าวไม่ใช่ก็พูดถึงตำรวจ พมเออครับ